จนถึงทุกวันนี้เราก็ตั้งคำถามเดิม

เธอก็บอกว่าไม่โอเคค่ะ

คือว่าตอนที่เปิดลงทะเบียนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นคือคุณเปลี่ยนหน้าเพจอะค่ะ

คุณก็มีข้อมูลของประชาชนที่ลงทะเบียนอยู่แล้ว
พี่ดูนะเนี่ย คนที่มารอฉีดอะตาสีตาสาทั้งนั้นเลย
คือคุณจะยัดอะไรให้เขาอย่างนี้ก็ได้เหรอ?

ไม่ขอฉีดค่ะ ขอบคุณค่ะ

ที่โดนแบบนี้คนเดียวหลายคนมาบ่นกับดิฉัน

ลงทะเบียนในเว็บไซต์ไทยร่วมใจ

ที่เสียความรู้สึกมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ

พอไปถึงหน้างานแล้วพอไปถึงหน้าจุดฉีดแล้ว

หน้าห้างสรรพสินค้าย่านพระรามสี่กรุงเทพนะคะ

ถ้าบอกก่อนว่า
ถ้าเธอรู้ก่อนเธอไม่เสียเวลาเดินทางมาหรอกค่ะ

บอกว่าตาศรีตาสาที่เขาไม่ได้รู้เรื่อง

โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม

พอไปถึงวันคุณให้เขาฉีดอีกอย่างหนึ่ง

คุณเห็นชีวิตคนเราเป็นผักเป็นปลาหรือไง

คืออย่างนี้ไอ้คลิปนี้ที่เธอออกมาตั้งคำถามเนี่ยนะคะ
ตอนที่หน้างานเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า

สายด่วนกรุงเทพโครงการไทยร่วมใจ
เธอก็โทรไปปรากฏว่า
ปลายสายเป็นเสียงตอบรับอัตโนมัติ

จะคุยกับใครไม่มีเจ้าหน้าที่รับสาย

พร้อมที่จะอธิบายความให้เธอฟัง
เธอก็เดือดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมทีนี้

หน้างานจริงเขาเป็นระดับผู้ปฏิบัติงานเนี่ย

ต้องไปถามระดับนโยบายที่พี่ต้นบอก

ต้องไปถามหมอหนู ต้องโวยหมอหนู โวยหมอหนู เพราะนี่เจ้าหน้าที่หน้าด่านนะท่านไม่รู้หรอก
ใช่นะคะเราก็เห็นใจเจ้าหน้าที่แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของคุณผู้หญิง
แล้วก็หลายคนที่ลงทะเบียนอีกอย่างหนึ่งแล้วไปรับอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลจริงเอาไฟเซอร์มาตั้งแต่ตอนแรกจบแล้วนะ